ดูเรื่องของมะพร้าวของไทยหน่อยค่ะอ่าสืบเนื่องมาจากการที่มีสื่อยักษ์ใหญ่ในอังกฤษเนี่ย
เขารายงานข่าวว่าไทยเราเนี่ยใช้ลิงเก็บมะพร้าวนะไปจับลิงมาจากป่าให้มาเก็บมะพร้าวนะครับ
ทำงานแทนคนวันหนึ่งเนี่ยต้องขึ้นไปเก็บมะพร้าวบนต้นมะพร้าวเนี่ยวันหนึ่งเป็นพันลูก
ใช่เขาก็เลยมองว่าเอ๊ะเป็นการทารุณกรรมสัตว์หรือเปล่า
ท่านบอกว่าอย่างนี้สงสัยคงต้องแบนผลิตภัณฑ์ทั้งหมด
ที่มาจากไทยที่เกี่ยวข้องกับมะพร้าวโอ้โหอันนี้เรื่องใหญ่

กระทรวงพาณิชย์ของไทยกำลังดำเนินการแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าในส่วนของไทยเองเราก็ต้องชี้แจงทำความเข้าใจกันนะฮะ
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอ่าอย่างนายปฐมพงศ์เหมวิเศษนะฮะ
ซึ่งมีอาชีพรับซื้อมะพร้าวอยู่ที่สุราชธานีเนี่ย
เขาบอกว่าเขากังวลใจมากนะฮะ
หาก ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับมะพร้าวของไทยอย่างน้ำกะทิอย่างนี้
อืมอ่าถูกแบนเนี่ยราคามะพร้าวมันจะตกลงไปอีก
ก่อนหน้านี้เคยราคาขึ้นถึงลูกละยี่สิบห้าบาทนะมะพร้าวไทยเนี่ย
มะพร้าวไทยเขามีทั้งมะพร้าวกะทิกับมะพร้าวน้ำหอมนะฮะ
ต้องแยกกันด้วยนะฮะแต่ว่าตอนนี้ปัจจุบันเหลือแค่ลูกละสิบบาทเท่านั้น
แล้วยังมีแนวโน้มราคาจะลดลงอีกจากข่าวที่เกิดขึ้น
ราคามะพร้าวตอนนี้บ้านเรามันมันก็ไม่ค่อยดีด้วย
แล้วก็มะพร้าวมันบ้านเรามันเยอะ มันเป็นตามันก็น้อย
แต่มะพร้าวบ้านเรามันพื้นพื้นบ้านมันตั้งแต่เมื่อก่อนมันเยอะ
ตอนนี้มันก็ยัง ถ้าแบนน้ำกะทิแล้วเราขายขายที่ไหน
บ้านเรามันก็ไม่พอมันผลิตภัณฑ์มันก็ต้อง ออกไปเรื่อย
ก็ถ้าเกิดว่าแบนกะทิก็อาจส่งผลราคาตกลงไป ใช่ เลี้ยงชาวสวนก็ต้องลำบาก
ขณะที่นายนิรันดร์วงวานิช ซึ่งเป็นเจ้าของศูนย์ฝึกลิงเพื่อการเกษตรคลองน้อย
จังหวัดสุราชธานีบอกว่าการจะแบนกะทิกับมะพร้าวของไทย
โดยบอกว่าเพราะว่าคนไทยใช้ลิงในการเก็บมะพร้าวถือว่าเป็นเรื่องไม่ถูกต้องนะฮะ
เพราะว่าต้องมาดูกันดีนะครับว่าที่เราใช้ลิงเก็บมะพร้าวเนี่ย
มาจากไหนอะไรยังไงอ่าอย่างไทยเนี่ยที่ใช้ลิงขึ้นไปเก็บมะพร้าวเนี่ย
มันไม่ใช่มะพร้าวทั้งหมดนะมะพร้าวน้ำหอมนี่เขาไม่ใช้ลิงนะฮะ
เพราะว่าต้นมันเตี้ยมันเก็บเองได้นะครับ
ต้นไม่สูงใช้คนไทยนี่แหละนะใช้คนเนี่ยใช้ไม้สอยได้นะครับ
ถ้าลิงเนี่ยคือขึ้นต้นมะพร้าวกะทิที่มียอดสูง
แต่ลิงไม่ได้ไปจับมาจากป่านะฮะลิงเนี่ยที่เราใช้เก็บมะพร้าวเนี่ย
เป็นภูมิปัญญาวิถีเกษตรที่สืบทอดมาร้อยกว่าปีไม่ใช่ทารุณสัตว
ลิงที่ใช้เก็บมะพร้าวเป็นลิงกังที่เกิดจากการผสมพันธุ์
เลี้ยงดูกันอยู่ในครอบครัวนะบางศูนย์ก็เริ่มฝึกลิงตั้งแต่เกิดมา
อายุหนึ่งปีขึ้นไปเนี่ยนะฮะที่นิยมจะให้ขึ้นไปเก็บเนี่ย
จะต้องรอจนอายุสามปีน้ำหนักสามกิโลกรัม
จะเป็นลิงที่มีช่วงวัยแล้วก็กำลังดีนะฮะที่จะขึ้นไปเก็บมะพร้าว
พอเข้าเกณฑ์แล้วลิงก็เข้าสู่กระบวนการเรียนรู้อ่า
แล้วก็สามารถเก็บมะพร้าวได้ตามวิธีการที่สืบทอดกันมา
ระยะเวลาฝึกก็ประมาณห้าสิบวันนะฮะราคาค่าจ้างเก็บมะพร้าวทั้งคนดูแล
แล้วก็ลิงเนี่ยเฉลี่ยได้ลูกละสองบาท เราทำแบบนี้กันสืบเนื่องมายาวนาน
ไม่ใช่ไปไล่จับลิงจากป่าแล้วมาบังคับให้เก็บมะพร้าววันละพันกว่าลูก
ส่วนเรื่องการส่งออกมะพร้าวไทยไปต่างประเทศนะครับจะมีปัญหาหรือไม่อย่างไร
นายจุลินลักษณะวิสิทธิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
บอกว่าประเทศไทยส่งออกมะพร้าวเป็นสองกลุ่มคือมะพร้าวอ่อนกับมะพร้าวกะทินะฮะ
ปีหกสองกะทิที่ไทยส่งออกไปอังกฤษเนี่ยมีสัดส่วนอยู่ประมาณร้อยละแปดนะ
ของการส่งออกมูลค่าของไทยเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท
และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดปัญหาโดยได้ชี้แจงไปแล้วว่าภาพลิงเก็บมะพร้าวในไทย
นั่นคือภาพสะท้อนด้านวิถีวัฒนธรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว ไม่ใช่การทำเพื่ออุตสาหกรรมนะ
และในความเป็นจริงแล้วถ้าจะอุตสาหกรรมมะพร้าวเนี่ย มาใช้ลิงเก็บอย่างเดียว
แล้วก็จะบอกว่าโอ้โหทำให้อุตสาหกรรมของไทยเนี่ยใหญ่โตอะไรเนี่ย
มันทดแทนกันไม่ได้หรอกเรื่องของลิงกับการขึ้นเก็บมะพร้าวเนี่ย
สำหรับในเรื่องของการใช้ลิงเก็บมะพร้าวนั้น ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นประเด็นในเรื่องทางวัฒนธรรม วิถีชีวิตและการท่องเที่ยวมากกว่า
แต่สำหรับในเรื่องของการใช้ลิงเก็บมะพร้าวเพื่อการผลิตภาคอุตสาหกรรมนั้นเกือบจะเรียกว่าไม่มีปรากฏแล้ว นะครับ
วันพุธที่ แปด กรกฎาคมนี้นะครับกระทรวงพาณิชย์โดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ
เชิญผู้ประกอบการมาหารือแนวทางทำความเข้าใจกับประเทศคู่ค้าไปจนถึงองค์กรพิทักษ์สัตว์
แล้วก็จะเชิญทูตของประเทศคู่ค้าให้ไปดูเรื่องการเก็บมะพร้าว
กระบวนการผลิตผลิตภัณฑ์มะพร้าวของไทยในพื้นที่ด้วยอ่า
จะได้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องค่ะอ่า
บางทีมีสารคดีต่างประเทศเข้ามาทำเรื่องพวกนี้ไงคุณเขียนมาสอน
ลิงเก็บมะพร้าวแบบเนี้ยพอถ่ายทอดเป็นสารคดีไปต่างประเทศ
คนที่เขาไม่เข้าใจองค์กรที่เขาไม่เข้าใจเขาก็หาว่าอุ้ยทรมานสัตว์
ค่ะแต่ว่าเรื่องนี้ก็ต้องชี้แจงต่างประเทศให้ชัดเจน
เพราะว่าตอนนี้ไม่ใช่แค่ที่อังกฤษที่สหรัฐอเมริกาที่เนเทอร์แลนด
เขาก็ออกมาบอกว่าเหมือนกับเขาจะแบนผลิตภัณฑ์มะพร้าวจากไทยด้วยนะคะ